แม้ว่าครอบครัวของเบิร์ตเซลแมนหนุ่มรายนี้
ยังมั่นใจนะครับว่าเบิร์ตนั้นยังคงมีชีวิตอยู่
แต่ว่าการหายตัวไปแบบนี้จนถึงวันนี้ สี่สิบแปด วันแล้ว
ทางครอบครัวทางตำรวจเองพยายามจะหากุญแจสำคัญ

เป็นกุญแจสำคัญก็ได้แต่ว่ายังหาไม่เจอนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูในการแกะรอย
จากหลักฐานต่างที่มีว่านำไปสู่ประเด็นใดบ้าง

ธันวาคมเบิร์ดเซลแมนตัดสินใจเล่าให้พ่อฟัง
ถึงความรักซ้อนที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนใหม่
ซึ่งทำงานอยู่บริษัทไฟแนนซ์
สัปดาห์ต่อมาเขาก็มีปากเสียงกับภรรยา
แล้วตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้าน
หลังจากนั้นอีกสองวันเบิร์ตได้นั่งแท็กซี่มากับโอ๊ต
เพื่อนร่วมงานรุ่นน้องตามเส้นทางบางเขนพระรามสี่
แล้วมาขอแยกลงที่ถนนบรมราชชนนี
เพื่อไปหาหญิงสาวคนสนิทชื่อมิ้ว
ธันวาคมเพื่อนร่วมงานให้ข้อมูลว่า

เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพบข้อมูลโอนเงินให้กับภรรยาจำนวน สามร้อย บาท
และช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที
เขาได้สนทนากับภรรยาผ่านแอปพลิเคชันไลน์
โดยชวนกันกลับบ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรีช่วงปีใหม่

ขอพักกับรุ่นน้องที่ทำงานให้สบายใจก่อนระหว่างนี้
หลังจากนั้นเหตุการณ์ต่างๆซึ่งอาจถือว่าเป็นช่วงวิกฤตที่เกิดขึ้น
เมื่อเบิร์ตเซลแมนโทรหาเพื่อนรุ่นน้องชื่อโอ๊ต
แล้วระบุว่ามิ้วหญิงสาวคนสนิทเป็นนางนกต่อ
หลังจากนั้นก็โทรหาหัวหน้างาน
ใช้ระยะเวลา สิบเจ็ด นาทีเพื่อขอความช่วยเหลือ
เสียงที่ลอดผ่านสายโทรศัพท์คาดเดาได้ว่า
เขากำลังวิ่งหนีบางสิ่งบางอย่างอยู่

ก่อนที่จะมีการแชร์โลเคชั่นผ่านไลน์
ซึ่งพิกัดคือหน้าบ้านเลขที่หนึ่งทับเจ็ด
ซอยบรมราชชนนี เจ็ดสิบแปด แยก ห้า
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของมิ้วเพียงสามร้อยเมตร
ในวันรุ่งขึ้น มิ้วได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว

แต่โชคดีที่เพื่อนบ้านมาช่วยไว้ได้ทัน

ภรรยาติดต่อผ่านแอปพลิเคชันไลน์อีกครั้ง
แต่ไม่มีการตอบกลับของสามี

ภรรยาตัดสินใจใช้เฟซบุ๊คส่วนตัวของสามี

โอ๊ตเพื่อนรุ่นน้องที่ทำงาน

ซึ่งทำงานอยู่บริษัทไฟแนนซ์

ซึ่งในวันนั้นมิ้วเองก็โทรเข้ามา

เช่นกันทำให้มิ้วได้คุยกับภรรยาของเบิร์ต
ผ่านโทรศัพท์เป็นครั้งแรกโดยเธอยอมรับให้ที่พักกับเบิร์ตจริง
แต่ไม่ได้มีอะไรเกินเลยเนื่องจากเธอเองก็มีสามีแล้ว
และเป็นทหารด้วยโดยในวันเดียวกันนั้น
มิ้วก็ได้โทรหาพ่อของเบิร์ตระบุว่าเบิร์ตมาอยู่กับเธอได้สองวันแล้ว
แต่เบิร์ตวิ่งหนีทหารและตำรวจออกไปจากบ้านของเธอ
สามวันต่อมามิ้วเข้าแจ้งความโดยให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
ฝ่ายชายไปอยู่ที่บ้านเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคม
พอช่วงเวลา สิบเอ็ด โมงของวันรุ่งขึ้น
ฝ่ายชายได้นำยาไอซ์ออกมาเสพเธอจึงขอให้เขากลับบ้าน
แต่ฝ่ายชายกลับมีอาการแปลกไปและเข้ามาทำร้ายร่างกาย
หลังจากนั้นก็หลบหนีไปพร้อมกับนำโทรศัพท์มือถือและเงินสดของเธอติดตัวไปด้วย
และยังอ้างว่าเธอสามารถจับสัญญาณโทรศัพท์ของตัวเองที่หายไปได้
และในวันเดียวกันเธอก็ได้โทรหาพ่อของฝ่ายชายอีกเป็นครั้งที่สอง
โดยบอกว่าฝ่ายชายได้มาอาศัยนอนอยู่ห้องเดียวกับเธอสองวันหนึ่งคืน
แต่ไม่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
ก่อนจะเดินออกไปจากบ้านเพื่อเรียกแท็กซี่
และขอให้พ่อช่วยชดใช้ค่าเสียหายทั้งทรัพย์สินภายในบ้านที่พัง

มิ้วโทรหาพ่อของเบิร์ตอีกเป็นครั้งที่สามโดยระบุว่า

และจะช่วยตามหาฝ่ายชาย

ภรรยาเข้าแจ้งความให้ช่วยตามหาสามีที่หายตัวไปแล้วกว่า ยี่สิบ วัน

ครอบครัวและภรรยาเดินทางเข้ามาร้องเรียนกับทีมรายการรถปลดทุกข์
ก่อนที่เรื่องนี้จะถูกนำเสนอเป็นประเด็นข่าวครั้งแรก

ตำรวจก็ได้เชิญตัวมิ้วมาสอบปากคำ
ซึ่งผลการสอบไม่เป็นที่เปิดเผย

ตำรวจพยายามหาหลักฐานโทรศัพท์ที่มิวอ้างว่า
แต่กลับพบมีสัญญาณโทรศัพท์ของเบิร์ตอีกครั้ง
อยู่ที่คนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง

ซื้อโทรศัพท์ต่อจากพนักงานดูแลต้นไม้ของกทม.

อยู่ที่เกาะกลางถนนบรมราชชนนี

ตำรวจเชิญตัวนายทหารคนสนิทของมิ้วมาสอบปากคำ
ขณะที่ตำรวจค้นหาร่างของเบิร์ตเซลแมน
บริเวณสวนร่มกล้าวชาวทาง

ซองยาปฏิชีวนะคือยาแก้อักเสบ

สามีจะพกแต่ยาแก้แพ้เท่านั้น

งมพบชิ้นส่วนกระดูกที่บ่อน้ำ

แต่ไม่ยืนยันว่าเป็นกระดูกของมนุษย์
ขณะที่ตำรวจเชิญพ่อของผู้สูญหาย

และสอบเครียดภรรยาของ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน